มาแล้วตลอดตลาดของเราวันนี้ก่อนที่จะพาไปเช็คราคาสินค้านะคะ ขอพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพก่อนเลยก็คือ ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ คุณสถาพรจันท่าจีนหรือว่าคุณน้อยอายุห้าสิบ
ปี อดีตเนี่ยเขาเคยเป็นเกษตรกรเลี้ยงกุ้ง แต่ตอนนี้อาชีพที่เขาทำอยู่นี่ มัดมัดมัดอยู่นี่ อาชีพมัดปูดำ เออปู เป็นอาชีพ
ให้เขาเคี้ยวนิดนึงให้เวลากินเขาหน่อย เห็นเขาเงียบอยากคุยด้วย
เออไม่ได้มาคุยตอนนี้เล่าปูไป

การมัดแบบนี้เป็นการมัดแบบภาคกลาง
จะแตกต่างจากพื้นที่จังหวัดตราด
แต่ละภาคมัดไม่เหมือนกันอันนี้เพิ่งรู้
คุณสถาพรบอกว่าเขามีความชำนาญ

จริงตัวเขาเป็นคนจังหวัดสมุทรสาคร
หลังจากมีครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดตราด
ตอนแรกเลี้ยงกุ้งตอนนี้เลิกแล้วค่ะ
แล้วก็รับจ้างหลานชายที่เลี้ยงปูดำเนี่ยค่ะ
ซึ่งเขาจะทำการมัดปูดำแบบภาคกลางนะคะ
คือมัดปูแบบภาคกลางเขาบอกเขาจะมัดทุกนิ้วปู
ทำให้ปูเนี่ยไม่สามารถขยับเดินได้ สาเหตุที่ต้อง
มัดแบบนี้เนื่องจากว่าต้องฝากปูดำไปกับรถ คือถ้าปูเนี่ยมันมีขา มันโบกแล้วมัน
ลงไง คือเขาต้องมัดนิ้วมัดขามันไม่ให้มันเดินแล้วฝากปูดำไปกับรถส่งสินค้าทะเล
ไปตามห้างต่างในพื้นที่อีสาน

ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มัดมือมัดเท้า
มันโบกรถแล้วลงระหว่างทาง
นี่ปูหรือคนนะเนี่ยมันจะไปไม่ถึง
คุณมั่วตัวไปเรื่อยน้องใบตอง
เขามัดจริงเพราะว่ามันต้องขนทรงเข้าใจไหมมันก็ต้องมัดนิ้ว
เพราะปูมันจะไม่ได้ดิ้นไปไหนได้อันนี้คือความจริงเดี๋ยวมันหายจริง
มันไม่ได้พูดเล่นนะมันขายได้จริงนะภูมิ
มีขานี่เนอะใช่โหคุณสถาพรบอกว่าการมัดปูดำต้องมีความชำนาญมากนะคะ
เพราะว่าเคยโดนปูหนีบมาแล้ว คนมัดปูอะต้องมีประสบการณ์การโดนปูหนีบแน่นอนนะคะ
แล้วก็เนี่ยปูเนี่ยหลานชายเขาเลี้ยงในบ่อธรรมชาตินะคะก็รับจ้างหลานชายช่วยมัดปูดำ
อุปกรณ์ก็มีแค่เชือกฟางเท่านั้นเองแล้วก็ใส่กระสอบเจาะรูนะคะแล้วก็
ส่งไปกับรถวิ่งอาหารทะเลไปปลายทางนะคะก็สร้างรายได้ได้แบบนี้แหละเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
แต่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความชำนาญและความสามารถนะคะไม่ใช่อยู่ดีไปจับปูมามัดได้เลย